ว่าเออซื้อหนึ่งแถมหรืออย่างเงี้ยคือเรามีโปรให้อะไรให้อย่างเงี้ยฮะพอลูกค้ามาไวอย่างเงี้ยเราก็ให้เราก็พูดตาม
ว่าเราอยากจะพูดชักชวนเฉยๆแต่บังเอิญเราไปพูดในในโลกโซเชียลนั่นเอง ที่โดนไป อ๋อ

พูดถึงกฎหมายฉบับนี้เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นกรณีแรก
ที่เป็นข่าวแบบกระจายออกมาให้เห็นนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวคือน้องผู้หญิงคนที่ว่านี้ก็รับสารภาพ
ว่าก็เป็นคนในคลิปแล้วก็พูดแบบนั้นจริงนะคะ
แล้วก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แล้วก็จริงแล้วโดยอาชีพของเธอเอง
คือน้องก็ต้องทำงานในการเหมือนกับช่วยโปรโมทเครื่องดื่มแอลกอฮอลอยู่แล้วด้วยเนี่ยนะคะ
ทีนี้พอลงโซเชียลมีเดีย

เดี๋ยวเราคุยกันทีละขั้น
เรายังคาราคาซังอยู่อีกหลายกรณี
ในครั้งสองครั้งที่ผ่านมา
ว่าตกลงอะไรได้ตกลงอะไรไม่ได้
แล้วที่ก้ำกึ่งคือไปรอคณะกรรมการชุดเดียว
ถ้ามาเป็นพันกรณีนี่กี่ปีจะรู้เรื่องคะ
วันนี้เราจะคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่าตกลงแล้วอะไรทำได้ทำไม่ได้
วันนี้มีหนึ่งคนน่าจะถามถึงใจกว่าดิฉันเยอะ
พอได้รับผลกระทบโดยตรงเดี๋ยวลองดูชื่อตำแหน่ง
แต่คนที่น่ารักมากแล้วยอมมาตอบให้ทุกครั้ง

ควรจะมาแนวนี้ตามที่กฎหมายว่า
แต่คนที่เข้าไปไม่เห็นด้วยวิจารณ์อาจารย์เวลาออกสื่อเนี่ย

อาจารย์ยังมาให้อยู่นะคะอาจารย์เป็นอนุกรรมการ
ปรับปรุงแก้ไขกฎหมายพิจารณาความผิด
พรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปี สองพันห้าร้อย
ย้ำนะคะกฎหมายออกตั้งแต่ปีห้าหนึ่งอันนี้ไม่ใช่ของใหม่นะคะ
อาจารย์ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรบุญอยู่ขอพรประเสริฐ
อีกหนึ่งคนไม่รู้จะแนะนำยังไงเคยอยู่ในข่าว
ทำผิดด้วย แต่ก็โดนพิจารณาไปนะคะ
แต่ทีนี้เขามาในวันนี้เพื่อจะถามแทน
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะ
ที่แนะนำแบบนี้เพื่อให้คุณผู้ชมเห็นว่าสองท่านนี้มานั่งด้วยกันได้ยังไง
คะ ก็เริ่มเริ่มเริ่มชินเรื่อยๆครับ ดิฉัน
พูดตำแหน่งคือนึกตำแหน่งให้เขานานมากนะคะ

เขาเคยโดนเรื่องอะไรมาบ้าง
แต่โดยในแง่ของจุดยืนแล้ว

ก็ยินดีครับเพราะว่าเพราะว่าจริงๆเราก็อยู่คือเอาจ

แล้วก็เฮ้ยแล้วใส่ไปอาจารย์เขาอยู่นี่เราโดนจับเลย
ไงเนี่ยนึกออกไปเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ในฐานะคนคนทำหรืออยู่ที่บาร์ผมก็ค่ะ อา
คือคุณเท่าพิพบเนี่ยในวันนี้ที่มาเนี่ย

แล้วก็บวกกันคือคนที่ทำธุรกิจทางด้านนี้ด้วย
แล้วเป็นคนดื่มด้วยแนะนำถูกหมดนะ
ก็ทำทุกอย่างอะครับ ใช้ชีวิตอยู่กับเบียร์ครับ
เพราะฉะนั้นอาจจะถามแทนได้มากกว่าดิฉัน
ซึ่งอาจจะอินได้มากกว่าดิฉันว่าอะไรได้ไม่ได้บ้าง

ฉันขอชุดคำถามชุดหนึ่งสำหรับข่าวล่าสุดก่อนนะคะ
อย่างกรณีของคลิปเนี่ยคือไม่ต้องสืบเลยใช่ไหมคะ?
คือเห็นปั้งผิด
เขาก็ต้องสืบเหมือนกันแหละแต่ว่าเอาว่าเบื้องต้นนะฮะ
จากข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยที่ผมก็ดูคลิปนั้นแล้วนะครับ
ข้อมูลเบื้องต้นก็คือว่ามีการพูด
มีไลฟ์สดแล้วก็มีการพูดโปรโมชั่น
พูดส่งเสริมการขายชัดเจน
ก็คือพูดในลักษณะหนึ่งออกชื่อยี่ห้อชัดเจน สอง หนึ่งแถมหนึ่ง อ่า
รีบมาเลยหนึ่งแถมหนึ่งอะไรอย่างนี้ครับ
ลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันเข้าลักษณะว่าเป็นการส่งเสริมการขายนะครับ
ซึ่งการส่งเสริมการนั้นเป็น สื่อการสื่อสารการตลาดตามนิยามของมาตรา สามสิบสอง นะครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เต็ม
แต่ถามว่าต้องไปสืบข้อจริงก็ต้องไปสืบว่า พูดที่ไหนออกสื่อยังไง
เป็นคนพูดเองจริงไม่จริงอะไรอย่างมันก็ต้องมีการสอบ
คือที่ถามอาจารย์ว่าแบบนี้คือเห็นปุ๊บแล้วผิดเลยไหม
คืออันนี้มันชัดมันชัดเพราะคำพูดแล้วก็มีชื่อยี่ห้อ
ใช่ไหมคะถูกต้องนะคะอาจารย์ดิฉันก็เลยถามอาจารย์ว่า
มันจึงจะต้องไปสืบอีกเหรอคะ มันก็ต้อง
ก็คือเจ้าพนักงานก็ต้องมีการสอบสวนนะครับ
อันนี้คืออยู่ในขั้นของตำรวจหรืออาจารย์หมายถึงว่าต้องเข้าอนุกรรมการพิจารณาโทษ
อันนี้เข้าตำรวจเลยครับตำรวจเขาก็ไปจับกลุ่มแจ้งความข้อหา

ทีนี้ค่ะคุณเท่าพิพบคะ
คือที่เราคุยกันมาครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
มันมีความสับสนอยู่ว่าอะไรได้ไม่ได้

แล้วเราตัดกรณีน้องที่ทำงานในลักษณะของการเชียร์เครื่องดื่มประเภทนี้ออกก่อนนะ
คืออย่างคนที่ดื่มทั่วไป
ปาร์ตี้กับเพื่อนในครอบครัวสังคมของเขา

มีมีคนถามผมเยอะมากเลย
ถ้าผมมองว่ากฎหมายนี้มันห้ามโฆษณา

ไม่ห้ามโฆษณาเพราะอะไรอิเล็กเคขะหรือว่าเบื้องหลังนะครับ
ว่าประเทศนี้ค่อนข้าง anti แอลกอฮอล์อยู่แล้วใช่ไหม
แต่ผมคิดว่า คือ กฎหมายใดก็ตามเนี่ยมันต้องดูเจตนาใช่ไหม
คืออะเขาโพสต์อย่างเงี้ยก็ดูเจตนาสิว่าเขาต้องการโฆษณาหรือเปล่า
ถ้าเขาโพสต์เพื่อความแบบเขาเรียกว่าคือมันเป็นปกติของโลกครับ
โลกมันหมุนไปแล้วการโพสต์อินสตาแกรมขึ้นไปมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะ

ก็เลยผมรู้สึกว่าการที่เขาใช้ชีวิตปกติประจำวันเขามีนิสัยอย่างเงี้ย
แล้วเขาไม่ได้เจตนาที่จะโฆษณาเนี่ยเขาก็ไม่ควรจะได้รับโทษ ใช่ไหมครับ อืม
เป็นลูกค้าอย่างเงี้เขาโพสต์เขาซื้อเบียร์มาเขาก็แบบเก็บไว้เพราะว่ามันเบียร์เอ่อ
อย่างเช่นคาเบียร์มันมีเยอะมากอะครับเป็นร้อย
มันก็จะมีบางแอปที่แบบอ่าโพสต์ไปอ่าถ่ายรูปแล้วลง แล้วคราวนี้ก็รู้ว่าเรากินอันนี้แล้ว เราให้คะแนนตัวนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
มันก็จะเป็นแบบคือเพื่อเพื่อศิลปะมากกว่า
คือผมก็ได้มองว่าต้องดูเจตนาว่าโฆษณาหรือเปล่าถ้าโฆษณาผมก็ถ้ามันผิดกฎหมายก็ผมก็โอเคนะครับ

ใช่ ใช่คือ คือต้องเข้าใจครับว่ากฎหมายเนี้ยมันก็ปีเท่าไหร่นะห้า ห้าหนึ่งผมก็ยังเรียนปีสองอยู่ ใช่ไหม ค่ะ ห้าหนึ่ง
ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรียนถามคำนี้ค่ะ เพราะว่ามันมีอยู่สองประเด็นที่ทำให้กฎหมายรอบนี้มันมันจะดู
มันจะดูเหมือนกับใกล้ตัวแล้วดูแรงทั้งที่จริงแล้วมันรายลักษรเดิมทั้งหมด
ก็คือพูดถึงกลุ่มคนที่ไม่ต้องใช่คนดัง ในแขนงใดทั้งสิ้นใช่ ครับ
กับสองคือเจตนาเมื่อสักครู่นี้คุณพูดคำว่าเจตนาเรียนกฎหมายมาเจตนามันกว้างไหม
เพราะที่เราเคยถกกันมาคือว่าเจตนามันก็คืออะดุลพินิษฐ์ค่ะ
ทีนี้ดุลพินิษฐ์และทัศนคติของคนตัดสินใจว่าอันไหนผิดไม่ผิดอันนี้เรื่องใหญ่แล้ว
เพราะว่าเอาจริงจะมาบอกว่าจับใครแล้วคนนั้นผิดอะจริงๆบ้านเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบงงอยู่แล้วครับ
ก็คือจับจับนี่คือผิดก่อนไง คือผิดก่อนอะไม่ไม่สืบเลย เจตนาตั้งใจทำไหมผิดไว้ก่อน
ผิดเข้าว่าง่ายกว่านะสารภาพสินึกออกครับก็ง่ายกว่าก็ เหมือนเหมือนกันนะครับกฎหมาย
มันจะต่างไปพรบไหน
แต่ถ้า เขาเรียกว่ากระบวนการมันยังเหมือนเดิม
ขั้นตอนความคิดคน mindset คนในประเทศนี้ยังเหมือนเดิม

มันก็ทุกคนก็ทุกคนเลยไม่รู้ไง
ว่าตอนนี้เฮ้ยเราทำอย่างนี้ผิดหรือเปล่า
เพราะทุกคนไม่รู้ว่ากฎหมายเนี่ยจริงมันควรจะดูเจตนา
จริงคำว่าเจตนามันให้ช่องที่จะทำให้ผิด
หรือเจตนามันให้ช่องที่จะทำให้รอดมากกว่ากัน
ผมว่าก็อาจจะต้องยอมรับว่าก็ต้องรอดกว่าไง

เพราะว่าสืบเจตนาหรือมันเป็นขั้นตอนที่มากขึ้น

อันนี้คือเขาเรียนกฎหมายมารู้มากกว่าดิฉันเนี่ยนะคะ
คือเจตนาเนี่ยมันถกกันไม่จบนะอาจารย์
เพราะเจตนามันให้อำนาจกับคนที่มีดุลพินิษฐ์ใช่ไหมค

รู้กฎหมายบ้าง รู้นั่นแหละ แหม

โดยทั่วไปมีถ้าดูตาม

เล็งเห็นผลบางคำว่า ไม่ได้ตั้งใจ สิ่งนี้โดยตรง
แต่ก็ควรจะเล็งเห็นได้ว่ามันจะเกิดผล

เพราะฉะนั้น กฎหมายจึง ดูเจตนาก็ดูว่าประสงค์ต่อผลหรือไม่

เป็นหลักในการพิจารณา นะครับแต่ว่าทีนี้เมื่อกี้ที่คุณเท่าพิภพถูกไหมครับ
แต่จริงหลักกฎหมายไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
คือผมจะพูดหลักกับวิธีปฏิบัติ

ทุกคนถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์
เมื่อถูกกล่าวหาทุกคนมีสิทธิ์ต่อสู้คดี

จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าบุคคลนั้นทำความผิดจริง
นี่คือหลักกฎหมายสากล

เพราะฉะนั้นแต่ว่ากระบวนการตำรวจจะไปอะไรให้เขาทำ

กฎหมายไม่ให้ทำอย่างนั้นนะครับถ้าทำอย่างนั้นผิดนะครับ
สมมุติไปบังคับก็สารภาพก็ดีไปใช้วิธีการต่างให้รับ
อันนั้นเป็นวิธีการที่ผิดนะผมจะไม่พูดแต่ทำหรือไม่ทำเราไม่รู้
แต่ว่าวิธีการอย่างนี้กฎหมายไม่ได้ให้ทำนะครับผิดนะครับ
กฎหมายเมืองไทยเขาถึงบอกว่าจริงๆแล้วเอาคนเข้าคุกเนี่ย ยาก
ก็คือว่าหลักกฎหมายเขาบอกว่าปล่อย คน
คือคนบริสุทธิ์เข้าคุกคนเดียวใช่ไหม ดี
คือปล่อยคนผิดไปดีกว่าเอาคนบริสุทธิ์เข้าคุกคนเดียว
นี่คือหลักสากลซึ่งไทยก็ใช้อย่างนี้เหมือนกัน
นี้เลยนะเรื่องนี้แล้วดิฉันพูดแบบตรงไปตรงมานะคะต่อหน้าอาจารย์คือว่าคือระลอกเนี้ยเหมือนเหมือน
กับมันเป็นมาอีกระลอกหนึ่งจนคนเข้าใจว่ากฎหมายแก้ไขใหม่ หรือเขียนกฎหมายใหม่ ทั้งที่มันมีอยู่แล้วคำถามก็คือว่าไอ้ระลอกใหม่เนี้ย ลักษณะที่อาจารย์ว่าเนี่ยมันจะ
มาเป็นอย่างที่หลักควรจะเป็นไหมระลอกล่าสุด
ขอเสริมอาจารย์นะครับก็คือพวกเจตนาอย่างที่อาจารย์บอกก็
ครับเป็นคำอธิบายที่ดีนะ ทุกคนน่าจะเข้าใจได้
แต่คือมันเขาเรียกว่าเจตนาบางทีเราถ่ายไปเนี่ยเราไกลก่อเหตุ
นะครับคือเหมือนว่าสมมุตินะ จะโทษผมได้ไหม อ่าอ่า
วันหนึ่งมันโดนหินโดนลมโดนอะไรซัดไปกลางถนน
ปุ๊บรถขับมาปุ๊บดีดหินใส่คันหลังคันหลังตาย
เฮ้ยคุณโยนหินไว้ข้างถนนคุณคุณผิดคุณฆ่าคนนั้น

ก็คือผมแค่โพสต์อะผมไม่ได้ตั้งใจโฆษณา

คือคุณเล็งเห็นได้นี่ว่าการโพสต์ของคุณ

อ่าก็ก็ไม่รู้อะครับก็
คือผมเชื่อนะ คือเราต้องเลิกคิดแบบอย่างเงี้ย
เราต้องคิดว่าประชาชนทุกคนคือ
รัฐเนี้ยต้องคือโดยเฉพาะรัฐไทยอะครับต้องต้องคิดใหม่ว่า
ประชาชนเนี่ยก็มีการศึกษามีความคิดของตัวเอง
ที่เขาจะมีจรรยาบรรณหรือว่าความเป็นวิญญูชนเนี่ย
ตัดสินว่าอะไรที่เขาควรเชื่อไม่เชื่อ

เขาคิดเป็นอย่าคิดแทนเขา ใช่เราต้อง
เราต้องให้เกียรติสิครับว่าคืออันนี้เราประชาธิปไตยใช่ไหม
ประเทศเราประสบปัญหามาเพราะเราคิดว่าคนอื่นคิดไม่เป็นไง

เพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่คุณเท่าพิพบบอกเดี๋ยวฉันขอลากเข้ามา
คือเรื่องของการเล็งเห็นผลนะขอขอข่าวนี้นิดนึงนะ
อาจารย์เล็งเห็นผล คือ ดิฉันจะปาร์ตี้
ไม่ใช่ดิฉันเขา เขาจะปาร์ตี้กับเพื่อน
เขาจะปาร์ตี้กับเพื่อนเขาโพสต์เขาไม่ใช่คนดังอะ

สมมุติเขายังไม่ดังอาจารย์เขาต้องเล็งด้วยเหรอคะ?
ว่าคนดูภาพที่เขาโพสต์แล้วอยากดื่มอะค่ะ
เราพูดกันตรงว่าทุกวันนี้ทุกคน รู้อยู่แล้วว่า
จริงแล้วเพื่ออะไรเพื่ออวดใช่ไหมครับ
จะพูดแบบภาษาแบบชาวบ้านคือโชว์อะอวด
เพื่ออวดเพื่อโชว์แล้วมันไปเร็วมาก
มันต้องรู้แล้วว่าคนเห็น เป็น แสนเป็นหมื่นเป็นล้าน
ถึงแม้จะมากดไลค์คนไม่กดไลค์เห็นก็เยอะแยะ
เพราะมันเป็นสื่อสาธารณะที่มันไปไกลมาก
แล้วมันมีการแชร์ต่อกันได้สมมุติว่าเรามีกลุ่มหนึ่ง
รู้จักเราสักร้อยคนแต่ร้อยคนก็แชร์ต่อไป
มันก็ขยายวงเป็นเหมือนเหมือนอามีบ้าขยายตัวเลยฮะ
ถูกไหมสมมุติคนหนึ่งหนึ่งล้านคนแล้วกันนะครับโพสต์ขึ้นไปในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับ
แล้วหนึ่งคนนี่ไปแชร์ต่ออีกสักสิบแล้วกันมันก็เป็นสิบล้านแล้วนะครับ นะ อืม
คนเห็นแน่นอน เพราะฉะนั้นมันคือการโชว์การอวดแน่นอนในอินสตาแกรมหรือใน
ก็ถามว่าเพื่ออะไรมันก็คืออวดนั่นแหละอยากจะบอกให้เขารู้ว่าเราไปไหนนั่นแหละ นะ
เราไปเที่ยวไหนเราไปกินอาหารที่ไหนเราโชว์เราขึ้นไปก็คือเราอยากบอกให้เขารู้นั่นแหละ
ที่อาจารย์บอกเนี่ยคืออันนี้แหละเรียกเล็งเห็นผลรู้รู้นี่ว่าต้องมีคนเข้ามาดู
รู้นี่ว่าเขาอาจจะแชร์แล้วก็รู้นี่ว่าถ้ามันแชร์กันเยอะมันรวมกันเนี่ย
มันก็คือสิ่งที่เขาปกป้องเอาไว้ว่าคือไม่ให้คนอยากจะดื่มไม่ให้คนอยากจะดื่ม
เขาก็คุณก็เล็งเห็นผลได้เนี่ยใช่ไหมอ่าอ่าดิฉันเชื่อสองฝั่งเลยค่ะ คือคือ
ผมก็ไม่รู้นะคือคือพูดอย่างนี้มันก็ใช่อะครับมันก็มันก็อยู่แล้ว
เขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับอันนั้นเลยโอเคนะผมเป็นเจ้าของบาร์เจ้าของเบียร์แบร์เนี่ย
อันนี้ผมแบบยังไงผมก็บอกไม่ได้ไงเพราะเพราะผมโพสต์ผม มีธุรกิจ ใช่ไหม อืม อืม
แต่คือคนธรรมดาเนี้ยปล่อยเขาไว้ได้ไหมนึกออกไหมเขาก็แค่แบบใช้ชีวิตอะครับ
คือทุกวันนี้ก็แบบใช้ชีวิตกันลำบากอยู่แล้วอะมันก็ลำบากขึ้นเรื่อยๆคือ
คือผมตื่นมาตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยมากนะ ทำอะไรไม่ผิดกฎหมายบ้างเนี่ยประเทศเนี้ย

ตอนนี้ก็ดื่มแล้วไม่โพสต์แล้วไงครับอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แต่คือแบบต้องเข้าใจอย่างเงี้ยมันยังไงก็จบ
คนคนก็จะถูกลิดรอนสิทธิ์ไปเรื่อยๆ
คือประเด็นไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แต่คำถามคือเมื่อทำแล้วมันกระทบยังไงกับสิทธิ์เราใช่ไหม
ใช่คืออันนี้ผมมองในฐานะสิทธิ์คนดื่มแล้วก็ของประชาชนนี่แหละ

คือผมก็เลยรู้สึกว่านี่แหละสำคัญ
ว่าทำไมทุกอย่างที่คุณรักมันหรืออะไรคุณต้องยืนสู้เพื่อมัน

มันก็ยอมไปเรื่อยสังคมไทยเป็นเนี่ยยอม
แบบผมไม่คิดว่ามันแบบโฆษณาครับ ถ้าคนธรรมดา ถ้าเขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย

คือแบบหรือว่าการโฆษณาประเด็นแบบได้ค่าตอบแทนจากแบรนด์อะไรหรือเปล่าไม่เกี่ยวนะครับ
ซึ่งอันนี้ก็คาราคาสังเหมือนกันคราวที่แล้วที่คุณทัพพิภพไม่ได้มา

ก็คือว่าเราจะไม่พูดถึงว่าคนดังไม่ดังแล้ว
เพราะจริงกฎหมายเขียนตั้งแต่เดิมแล้วว่าผู้ใด
ก็คือใครก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวกับดังไม่ดัง
เราอาจจะชินว่าต้องเป็นคนดังนะก่อนหน้านี้
แต่รอบล่าสุดออกมาบอกเพื่อให้เข้าใจว่า
ไม่ดังก็โดนได้ใช่ไหมคะ
แล้วไม่เกี่ยวกับว่าได้เงินหรือไม่ได้เงินใช่ไหม

ไม่ได้เงินถ้าเข้ารักษณะการกระทำแล้วผิด

แล้วก็ไม่เกี่ยวกับว่าเป็นแอลกอฮอลยี่ห้อ

คือมันต้องไปดูข้อจริงอย่างที่บอกว่า
เข้าข่ายว่าเป็นการอวดอ้างสรรพคุณ
หรือจูงใจให้ดื่มโดยตรงหรือโดยอ้อมหรือไม่

ทีนี้สมมุติไม่บอกสรรพคุณ

ไม่บอกสรรพคุณว่าดียังไงที่เราดื่ม

แต่มันสนุกเราสนุกเราอย่างนี้กัน
อาจจะไม่มีคำพูด เออ อาจจะไม่มีคำพูดขายไลฟ์สไตล์ ไปใช่ไหมครับ
อาจจะมีแค่รูปอาจจะไม่ได้ตั้งใจเป็นจุดเด่น
อันนี้คาราคาซังเดี๋ยวขอพักแป๊บนึง

คือไม่ได้ตั้งขวดเด่นไม่ได้เห็นยี่ห้อชัด
ดื่มกับเพื่อนอะ ถ่ายรูปเพื่อนติดขวดอะ
ในรูปมันมีขวดติดไปอะแต่จะถ่ายรูปเพื่อนอะ
ผิดไหมสักครู่ค่ะ
มาค่ะคุณผู้ชมที่คาราคาซังกันอยู่
คือได้คุยกับทั้งอาจารย์บุญอยู่แล้วก็ได้ถามกับท่าน วิราชัยด้วยนะคะ

ซึ่งดิฉันยังสับสน
ในคำตอบเมื่อเอามาเอามาซ้อนกัน

ซึ่งไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมได้สับสนอย่างดิฉันหรือเปล่านะ
ทีนี้ขอกลับมาประเด็นเรื่องของแบบ
ไลฟ์สไตล์วิถีชีวิต สังคม ปาร์ตี้ของเรา
คุณว่ามันมันก้ำกึ่งหรือมันชัดว่าผิด
อันนี้ถามในฐานะกฎหมายและคนดื่มด้วยนะ
ถามง่ายๆนะครับถ้าเราปาร์ตี้เนี่ยเจตนา
เราคืออะไรถ่ายรูปลงเก็บความทรงจำ
นั่นคือเจตนา ปาร์ตี้เพื่อความสนุกนั่นแหละก็ถ้าโพสต์ลงก็
คือถ้าจับก็จับอะครับก็ชินแล้วครับ

ก็คือใครอยากทำอะไรก็ควรจะทำใช่ไหมส่วนบุคคลนะครับ เป็นเรื่องของส่วนอ่า
มันก็จริงแต่คือสุดท้ายข้อยุติ
เราถามว่าตรงกลางมันควรจะเป็นอะไร
ก็ควรจะเอาถือหลักว่าถ้าเขาโพสต์
ก็คือแบบไม่มีเจตนาเพื่อโฆษณาหรือว่าอะไรเงี้ย
มันก็ควรจะไม่เข้า ไม่ผิดอืม
เพราะก็ต้องตีความแบบเพื่อเป็นแบบประโยชน์ต่อประชาชนมากกว่า

ซึ่งการตีความจะออกไปแนวนั้นไหมคะอาจารย์
คือผมคิดว่าการตีความเนี่ยพอมันก็ต้องนำสืบถึงเจตนาไงฮะ

แต่ว่าเจตนาเนี่ยมันอยู่ภายในของทุกคนแหละ

เพราะฉะนั้นเวลานำสืบมันก็ต้องสืบให้ได้ว่า

นั่นแหละที่ผมพูดประสงค์ต่อผลหรืออะไรผม

มันก็จะมีกรณีธรรมเนียนเหมือนกันถูกไหมครับ

มันก็ทำเป็นปาร์ตี้แล้วก็จัดฉากได้ถูกไหมครับอ่า
มันก็เนียนเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมาอ้างไม่เจตนาหมด
ผมว่าตรงนี้มันต้องนำสืบแล้วก็ต้องดูเป็นเคสไป
อาจารย์ถ้าอย่างนี้ดิฉันลองแย้งแทนก่อนนะคะคือ
อย่างนั้นดุลพินิษฐ์ก็ตีเนียนได้เหมือนกันนะอาจารย์

คือดุลพินิษฐ์เองก็เนียนได้เหมือนกันนะคะ
ก็ผมบอกว่าถ้าตำรวจจะจับนะ

เขาก็ต้องมีหลักฐานเบื้องต้นที่ชี้นำไปสู่เจตนาได้
คือการแจ้งข้อหาเขาก็ต้องแจ้งว่ามีเจตนามีองค์ประกอบ
ที่ที่พอจะสื่อส่อถึงเจตนาได้
แต่ถ้ามันไม่ส่อเลยคุณไปจับนี่คุณก็โดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ
ละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ถูกไหมฮะ ใช่นะครับใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้การจับนี่มันการจับตำรวจเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีความอ่อนไหวมากอ่า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนร้องเรียนได้ตั้งกี่ช่องทาง

เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันไม่ใช่ง่ายที่จะไปแกล้งใครนะครับ

เพราะว่าโดนร้องเรียนไปนี่ตั้งกรรมการสอบนี่ก็มีมณฑินแล้ว
มีปัญหาแล้วเพราะฉะนั้นฆาตการก็กลัวนะครับ
ไม่กลัวแกล้งค่ะกลัวว่าคือวิธีการมองต่างกันจริง
เหมือนกับเจตนาเราเราไม่ได้ตั้งใจในขณะที่เจ้าที่ก็ไม่ได้แกล้ง
แต่ก็คิดว่าคุณเล็งเห็นผลจริงคือมันชนกันได้ไงอาจารย์
ต่างคนต่างไม่ได้ตั้งใจอันนี้ไม่พูดถึงเนียนกับเนียนเจอกันนะคะ
เอาต่างคนต่างไม่ได้ตั้งใจมาเจอกันเนี่ยอาจารย์
ไม่ได้ตั้งใจผมว่าถ้าเขาสอบปากคำไปแล้วมันไม่ไม่ไม่ไม่ส่อเจตนาจริงๆนะครับ
ถ้าพบมีตัวอย่างที่มันก้ำกึ่งไหม?
ที่คุณอาจจะเห็นในวิถีชีวิตของกลุ่มคนที่เป็นนักดื่ม
ไม่ใช่เฉพาะเบียร์นะคะแต่เป็นนักดื่มปาร์ตี้สังคม
คือผมว่าหลายอย่างมันก็คือคือผมยังมองว่ามันไม่มีก้ำกึ่งหรอกครับมันก็คือแบบใน
ในความคิดผมก็คือถ้ามีผลประโยชน์เกี่ยวข้อง
มันก็คือโฆษณาเพื่อนึกออก commercial ครับ

แต่ว่าไม่รับตังค์นี่ก็ผิดได้นะ
ก็นึกออกป่ะถ้าอย่างเงี้ยมันตีความกว้างเกินไปมัน

มันเจ้าหน้าที่ก็ทำงานลำบาก
คนก็อยู่ลำบาก คือกฎหมายที่ทำมาแล้วแบบ
ไม่มีใครได้ประโยชน์เลยอะ แบบเพื่ออะไรอะนึกออกไหมครับ อืม
ว่า คือเจตนาเนี่ยดีนะกฎหมายแต่สุดท้ายเนี่ยพอบังคับใช้เนี่ย
ไม่มีความชัดเจนอะไรเงี้ยก็คือต้องแบบมี
มันก็ต้อง ใช่ก็คือก็ต้องไปดูฎีกาก็ก็ต้องอะก็แต่จะ เป็นแนวพิจารณา

สู้เพื่อแบบโดนฟ้องเดี๋ยวยื่นดีกา
ยื่นฎีกาห้าปีอย่างเงี้ย ซึ่งคุณเท่าพิภพไม่ได้ไม่ไม่ไม่มี ไม่มี เป้าหมายที่ สร้างมาตรฐานเลย ค่ะเออ คือ ไม่ไม่อยาก ทำ ไม่อยากทำ ไม่อยากทำนะครับอาจารย์ คน อื่นบ้างก็ได้ครับคนอื่นบ้างก็ได้
ที่คุณเท่าพิพบบอกถ้าเรียนลองลอง
ลองนะคะอาจารย์คือในภาพ

ในปาร์ตี้ถ่ายไว้

เครื่องดื่มแอลกอฮอลประเภทใดก็แล้วแต่
มีขวดเห็นสลากเห็นรูปร่าง

น้ำในแก้วนะคะว่า

แต่ที่สำคัญคือมันมีขวดมันเห็นสลาก

ผิดไหมคะ ก็
อันนี้ก็เข้าแต่ว่าต้องดู

มองว่ามันก็เข้าข่ายแล้วนะแต่ต้องดู
เป็นเคสว่าตรงนั้นมัน

ที่ผมบอกจูงใจให้ดื่ม

แต่ภาพมันปาร์ตี้อย่างนี้ก็เรียกจูงใจโดยที่ไม่ต้องใช้คำพูดเลยก็ได้

ผมเพิ่งไปสัมมนามาเนี่ยมีการ

วิจัยมาแล้วพบว่าการ

แล้วเขาก็วิเคราะห์ทางสถิติออกมา

การโพสต์บรรยากาศของร้าน

มีผลการในการ

ไม่ใช่ตัวนี้ตัวเดียวนะหมายถึงว่ามีผล

ก็มีปัจจัยอีกหลายตัวนะฮะ
ทำใช้วิ บรรยากาศเป็นหนึ่งในปัจจัย

ผลสูงด้วยค่อนข้างสูงด้วย

เราจัดบรรยากาศได้น่าดื่มเนี่ยเหรออาจารย์

เวลาคนดูรูปเราแต่เราไม่ตั้งใจนะ

เขาถึงพยายามควบคุมไม่ให้เผยแพร่แพร่กระจายหรือว่าโฆษณาเพราะว่า เพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อกี้ผมเลยย้อนมาเป็นที่บอกว่า

ผมได้ยินคำนี้มามากเลยบอกว่า
คนไม่ได้โง่เด็กไม่ได้โง่หรอก

แต่ว่าจริงแล้วเรื่องอย่างนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ

แล้วผมคิดว่านักกฎหมายก็ไม่เคยพูดว่าใครโง่นะครับ

เพราะฉะนั้นหลายครั้งเนี่ย
เราเนี่ยเป็นคนฉลาดแต่ว่าเรา

เล่นกับอารมณ์ความรู้สึกมันดึงได้มากกว่า
ความหมายคืออย่างนี้ใช่ครับคุณเขาก็เจตนาดีนะ
คือก็ดีครับก็เห็นประเทศนี้
วงการโฆษณาพัฒนามากกว่าวงการกฎหมายแล้วนะครับ
ก็ ไม่รู้ว่าประเทศนี้จะอยู่กันยังไงนะฮะ แปลว่าอะไร
คือผมคือผมเข้าใจอะมันเป็นหลักการทางโฆษณานะ
มันก็คือการโฆษณาเกิดขึ้นได้เพราะเพราะอย่างไรอารมณ์คนธรรมชาติของมนุษย์

ก็ ก็มันก็คนละเรื่องครับคือผมมองว่าแบบ
การโฆษณาเนี่ยก็อย่างหนึ่งดึงคนให้เนี่ย
คือไม่ต้องพูดถึงพวกผมนะครับทำเบียร์น้อยก็คือสร้างยอด
แต่สุดท้ายเนี่ยคือการผมมองในสิทธิ์ของคนดื่มก็คือ
การที่เราโพสต์เนี่ยเราเป็นคนตัวเล็กเนี่ย
คืออย่าเอาไปเกี่ยวกับการ commercial ได้ไหมหรือว่าการพาณิชย์
เพราะว่าคือเราก็ถ่ายกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยครับมันเป็นสิทธิ์ของเราหรือเปล่า
แค่มุมนี้เลย เราไม่ต้องไปไกลกว่านี้ละเราหาว่าคนธรรมดาถ่ายรูปได้ไหม
แล้วก็มีคำถามแบบเออผมเพิ่งนึกได้ไอ้เทาๆมากเลยนะ แต่มันค่อนข้างตลกนะครับ
มันก็ไม่ตลกเท่าไหร่หรอก มันก็ฮาๆก็คือผมเริ่มเห็นคน
เขาเรียกว่าอะไรอะเซ็นเซอร์ภาพหรือว่า อ่าค่ะค่ะ ที่เขาประชดกัน เอา เอาซอเออเหมือนแบบประชดแบบเอาขนมมา ขวดแอลกอ
คือรู้อะอย่างนี้เป็นยังไงครับอาจารย์
แบบได้ไหมหรือว่าหรือ ว่า อาจารย์ว่าไงครับ ก็ยัง มีอยู่นะก็ยังมีอยู่ นะ ก็ยัง มีอยู่ครับ คือคือถ้าไม่ถ้ามันไม่ไม่สื่อ ไม่สามารถสื่อไปได้ว่านั่นคือ
เป็นแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็ได้อยู่มันก็ไม่เข้าองค์ประกอบมันมันก็ไม่ผิด
ถึงมาบอกว่ามันต้องดูเป็นเคสเคสอย่างเช่นกรณีว่าเอาขวด ที่รู้เลยว่าเป็น
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เป็นยี่ห้ออะไรด้วยเพราะขวดแต่ละยี่ห้อนี่รู้เลยนะครับ เพราะว่า เพราะมัน ใช่ สีรูปร่าง

ทำการเผยแพร่ ชื่อหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันนั้นนะคือใคร มันไม่ใช่ว่าทุกคนอยู่ในรูปแล้วผิดหมด ผมถึงบอกว่ารายละเอียดมันเยอะมันถึงต้องดูเป็น เป็นรายๆแล้วเราจะมาเขียนเป็นเคสเคสนี่มัน อืมค่ะ เป็นกรณี

อาจารย์บอกคือถ้าชัดเนี่ยก็คือไม่ไม่น่าจะต้องมีขั้นตอนใดๆต่อไปแต่ถ้ามัน อื่นๆเทาๆอันนี้จะมาที่คณะกรรมการที่จะ
พิจารณาซึ่งคณะกรรมการมีชุดเดียว
คุณมีปัญหาอะไรกับกลไกนี้ไหมคะ เออ ก็อันนี้คือตะกี้ถามอาจารย์มามีสิบเจ็ดท่านใช่ไหมครับ ก็ อนุกรรมการ เอาแปลว่ามีชุดใหญ่ครับอาจารย์หรือว่า กรรมการ ที่จะพิจารณา อนุกรรมการอนุกรรมการพิจารณาพิจารณาความไม่ไม่อนุ
หลายชุดชุดใหญ่ที่สุดคือคณะกรรมการนโยบายแอลกอฮอล์แห่งชาติ ประธานคือนายกรัฐมนตรีเป็นประธานโดยตำแหน่ง แล้ว เอาเอาชุดที่จะพิจารณา ว่า
แล้วยังมีชุดคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

อนุนี้แหละอนุชุดนี้ที่อาจารย์อยู่นี่แหละ
ที่จะพิจารณาว่าไอ้ที่มันเทาๆเนี่ยผิดหรือไม่ผิดเจตนาไม่เจตนาเข้าไม่เข้า ครับ ก็คือก็ชื่อเขา
แล้วว่าควบคุมอะครับเขาก็ คือถ้าเป็นประชาชนอะ

ครับ เฮ้ยเหรอทำไมอะ มันเทาๆนะ คิดว่าแบบมันก็ไม่รู้อะ

คือมันก็มีการ

สืบเลยได้ครับ แต่คือผมผมก็เชื่อนะว่าเขาไม่ไม่กลั่นแกล้งหรอก
แต่ก็คือผมจะให้ผมบอกว่าไม่ไว้ใจคณะกรรมการก็ไม่ใช่นะ
ผมก็ค่อนข้างแบบเขาคงจะคัดมาแล้วอะครับ
คือถ้าว่างถ้าว่าง ถ้าว่างก็ให้ผมเข้าไปด้วยก็ได้ครับ วิธีการมอง เกี่ยวไหม

ให้มีคนคิดหลายมิติความหมายคืออย่างนั้น

คนที่เห็นดีด้วยกับการดื่ม

ก็น่าจะได้ไปนั่งความหมายคืออย่างนี้ คือสุดท้าย

เขาเรียกว่ากฎหมายเนี่ยมันมันมีผลต่อทุกคนใช่ไหม

เป็นตัวแทนทั้งประเทศเนี่ยมันก็
ด้วยอะไรหลักการอะไรโอเคคุณอาวุโส

ครบมิติ หรือเปล่าที่จะพิจารณา ใช่ก็คือควรจะแบบควรจะแบบรอบด้านใช่ไหมครับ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

ก็ยังมีคนดื่มเยอะแยะถูกไหมคนเป็นหมอก็ดื่มกันเต็ม
ความหมายที่บอกคือไม่ได้จะส่งเสริมอะไรนะคะคุณผู้ชม
แต่ความหมายคือว่าเมื่อมันต้องพิจารณาว่าถูกหรือผิด
แล้วมันเป็นกรณีที่ไปถึงมือว่ามันก้ำกึ่งเทา
คือเราไม่ได้ดูว่าเขาดื่มหรือไม่ดื่ม

แต่เราดูว่าเขามีความรู้ความสามารถที่จะพิจารณากรณีนี้ได้หรือไม่นะครับ
เพราะฉะนั้นกรรมการชุดนี้ก็ต้องส่งไปที่กรรมการ

ชุดใหญ่ก็อาจจะไม่เห็นด้วยเอาคนนู้นออกอะไรก็ได้ถูกไหม
อาจารย์คะถ้าสมมุติขอย้อนกลับไปที่ข่าวตั้งต้น
ในข่าวตั้งต้นนะคะสมมุติน้องเขาก็คือทำงานของเขาเหมือนเดิม
แต่ว่าในจอทั้งหมดไม่เห็นสัญลักษณ์และชื่อของเครื่องดื่มนั้นเลย
ไม่ว่าจะเป็นภาพด้านหลังหรือใดก็แล้วแต่เลย
กระทั่งบนตัวเขาและเขาไม่พูดชื่อเลย

ถ้าเขาบอกว่าหนึ่งแถมหนึ่งพูดถึงแค่โปรโมชั่น
แต่ไม่บอกยี่ห้อของใครบนเสื้อไม่มีข้างหลัง
ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรด้วยหนึ่งแถมหนึ่งเฉยมา
แต่ว่าบรรยากาศข้างหลังจะเห็นไงว่าเป็นสถานที่แบบไหน
มันก็อย่างนี้ก็มันก็ไม่ผิดตอบได้เลยว่าไม่ผิด
เพราะถึงจะเป็นผับเป็นบาร์ ก็ขายอย่างอื่นด้วย

โปรโมชั่นหนึ่งทำหนึ่งมันก็อาจจะเป็นถ้าไม่พูดอะไรเลยมันอาจจะเป็นอาหารก็ได้
แต่ข้างหลังเป็นแบบผับบาร์เลยนะ

คือถ้ามันไม่ไม่ชัดผมบอกว่าถ้าไม่ชัดเจน
ถ้าไม่ชัดเจนเนี่ยมันก็จะไปเอาผิดเขายาก
เอาใหม่ ข้างหลังเป็นผับบาร์
เห็นยี่ห้อ ยี่ห้อที่เห็นอยู่บนเสื้อ
แล้วยี่ห้อนั้นเป็นยี่ห้อน้ำดื่ม
แล้วพูดว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง

แต่ตราน่ะตราน้ำดื่ม

คือตาน้ำดื่มก็ต้องดูอีกว่า
ตาน้ำดื่มนั้นเดี๋ยวนี้มันมีว่า

จริงแล้วทำให้เข้าใจได้ว่าเป็นตราเครื่องดื่มแอลกอฮอลหรือไม่ที่ผมบอก
แต่ตาน้ำดื่มสิ

มันมีว่าเอา ยี่ห้อ ลักษณะเดียวกับแอลกอฮอล์นี่นะครับ
จดเป็นโซดาบ้างน้ำดื่มบ้าง
แล้วเวลามาพูดพูดคุมเคลือ
ใช่ไหมอย่างนี้มันถึงต้องดูเป็นเคสเป็นเคส
ซึ่งกรณีอย่างนี้สงสัยเข้าถึงอนุกรรมการชุดที่ว่า
ถ้าตำรวจดำเนินจับมากลุ่มมาดำเนินคดีแล้ว
เขาไม่ชัดเจนหรือว่าส่งอายการและอายการไม่ชัดเจน

ถ้าอนุมการดูแล้วตอบกลับไป
แต่ตอบกลับไปไม่ใช่ว่าเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
เพราะอนุมการให้ความเห็น

ไม่ได้มีอำนาจในการ

เพราะดำเนินคดีนี้เป็นอำนาจของเจ้าพนักงานตามกฎหมาย

นุกรรมการนั้นเป็นแค่ผู้ทรงวุฒิที่มาให้ความเห็นเท่านั้น

ถ้าอายการยังเห็นแย้งแล้วเขาไม่ฟ้องก็ได้นะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าเขาต้องเชื่ออนุกรรมการนะครับ ค่ะ เพราะอันเนี้ยเพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่ายี่ห้อน้ำดื่มอยู่บนเสื้อแล้วก็พูดหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยไม่ได้บอกว่าหนึ่งแถมหนึ่งคืออะไรแล้วข้างหลังเป็นผับบาร์เนี่ยนะคะ
อาจารย์ ก็ต้องดูที่ตราน้ำดื่มอะสมมุติเป็นตราที่มันแยกชัดเจนเลยนะมัน
มันคือในสังคมเนี่ยมันก็มีการใช้น้ำดื่ม
เบียร์แล้วก็โซดานี่แยกกันชัดเจน
ถ้ามันแยกชัดเจนผมว่ามันก็เอาผิดยากก็ไม่เข้า
แต่ตอนนี้มันมีการใช้ร่วมกัน
ถ้าร่วมกันมันก็ต้องดูอีกว่าตานั้นมันสื่อถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือ ไม่ เข้าใจค่ะ
คืออันนี้แค่ยกตัวอย่างว่าอะไรที่มันก้ำกึ่งมันมีเยอะ

คุณฝากอะไรแทนคนที่เป็นคนดื่มกับกรณีการใช้กฎหมายนี้หน่อย

จะฝากถึง คนดื่มกันเองหรือคณะกรรมการหรือผู้บังคับใช้กฎหมายแล้วแต่
ผมว่าก็ฝากฝากถึงทุกคนอะนะก็คืออย่างแรกคือคือเข้าใจแหละว่าการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันไม่ดี
ถ้า over limit นะครับก็ดูแลตัวเองรับผิดชอบต่อตัวเอง

แล้วก็เรื่องการโพสต์อะไรเนี่ยผมคือไม่ต้องตามผมนะอันนี้ผมไม่ให้กฎหมาย
แต่คือผมมองว่าถ้าคุณ คือผมยังเชื่อในสิทธิส่วนบุคคลนะครับ
คุณก็ทำนะครับถ้าคุณไม่ได้แบบโฆษณาอะไรเงี้ย
คือผมมองว่ามันก็ไม่น่าจะผิดอะไร
แต่ก็อันนี้ก็อยู่ที่อย่างที่เราคุยกันมาเนี่ยก็น่าจะชัดเจนแล้ว
ว่าอะไรได้ไม่ได้บ้างนะครับก็
คือก็ฝากอะครับก็
คืออยากให้ทุกคนดื่มแบบมีคุณภาพขึ้นจริงๆนะ
อันนี้คือผมในฐานะผู้แบบประกอบการรุ่นใหม่นะครับ
ก็คือ คือเราก็ไม่อยากทำให้อาชีพที่เรารักอะ
มันเป็นแบบเหมือนคนแบบเพชรฆาตประหารคนอย่างนี้ครับ
ผมว่ามันมันก็ไม่แฟร์ครับ
วงการแล้วก็อาชีพของพวกเราที่แบบทำทำเบียร์หรือรักเบียร์อย่างเงี้ยครับ

แต่ที่เราคุยกันนี่ไม่ใช่เฉพาะเครื่องดื่มเฉพาะประเภทเบียร์เท่านั้น

ตอนนี้ผมก็ศึกษาสาเกอะไรเงี้ยครับ มันก็มีความเป็นแบบของมัน
ซึ่งจริงๆแล้ว สาเกนี่คือพัฒนาเป็น industry หลักของประเทศนี้ได้เลย ใส่แข็งมาก
เพราะเรามีข้าวญี่ปุ่นเอาข้าวไทยไปทำสาเกก็แล้วส่งกลับไทยก็มีครับ
คือเอางี้ในแวดวงของคนที่อยู่ในแวดวงนักดื่ม

อย่างที่ผมทำเป็นผู้ประกอบการเนี่ย
คือเราได้รับผลกระทบโดยตรง
เพราะว่าถึงแม้ว่าเราอุตส่าห์

เราเราบอกว่าเนี่ยเราควรจะดื่มนี้เราแบบไม่ได้ไงมันคือการโฆษณา
ก็เลยแบบเออมันก็เหมือนว่าเราก็รู้สึกอันนี้จากมุมผู้ประกอบการ

แบบเออแบบเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า

ก็คือผมส่วนใหญ่ก็คือมีเพื่อนต่างประเทศ
ประเทศที่เจริญแล้วเขาก็เต็มที่โฆษณาได้
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมประเทศเราไม่เจริญกว่าเขานะครับ
ถ้าเราแบบยังค่อนข้างแบบ

แต่ว่าส่วนใหญ่ของคนที่เดี๋ยวให้ปิดท้ายที่อาจารย์นะคะ
ส่วนของคนที่เป็นนักดื่มแบบมีสติ
นักดื่มเขาปรับกันเยอะไหม?
เวลาที่แบบจะเหมือนกับแชร์ว่าประสบการณ์เราในสังคมเรา
คือแบบกลายเป็นแบบไม่กล้าโพสต์ไม่กล้าถ่ายรูป
คือส่วนส่วนตัวผมส่วนส่วนใหญ่ค่อนข้างรุนแรงนะ feedback ครับ

ผมว่าถ้ามองกฎหมายเนี่ยมันออกมาโทษปรับห้าแสนเนี่ย
มันต้องเล่นธุรกิจอยู่แล้วแหละ
ฆ่าคนตายฆ่าคนตายยังไม่โดนปรับเยอะเท่านี้เลยครับ

ก็เลยแบบรู้สึกว่ากฎหมายเนี้ย
จริงเจตนาต้องดูเจตนารมณ์ของกฎหมายดิ
ว่าต้องการอ่าโอเค อันแรก protect
นักดื่มหน้าใหม่ อ่าเขา เรียกว่า สุขภาพ ประชาชน บาบาบา อ๋อ ป้องกันไม่ให้ เกิดนักดื่มน้ำใหม่อืม
ผมแถมพระพุทธศาสนาเมืองพุทธอะไรก็ก็ว่ากันไปนะครับ อืม

กันบริษัทใหญ่ ๆ คือ protect
คนที่มีเงินเพื่อจะไปแบบใช้เงินแบบ
หว่านเพื่อสร้างนักหนึ่งหน้าใหม่หรือเปล่า อื

คอของบริษัทหรือคนที่ทำเบียร์เนี่ยเข้าใจไหมครับ

เจตนาอีกอย่างหนึ่งอยากให้ทุกอย่างดีขึ้น
แต่ผมก็ไม่รู้อะครับว่าบริษัทใหญ่ๆที่มีแบบ
ก็ธุรกิจก็ต้องบอกว่าเพื่อเงิน
ดังนั้นคือรัฐปกป้องคนบริโภคจากบริษัทใหญ่
จากกลุ่มทุนจากสิ่งที่ผมคิด
คือผมว่าว่าเจตนารมณ์กฎหมายควรเราควรจะตี ความที่แบบตัวบท
แล้วก็เจตนารมณ์เบื้องหลังตัวบทนะครับ
คือกฎหมายนี้ดีไซน์มาเพื่ออะไร
อาจารย์หนึ่งนาทีปิดท้ายใช่อย่างที่เขาเข้าใจไหม
ผมก็ว่าก็ที่เขาพูดมาเขาก็เห็นด้วยนะ
จริงกฎหมายต้องการปกป้องเด็กเยาวชน

แล้วก็กฎหมายไม่ได้มองว่าคนดื่มเป็นฆาตกร
หรือว่าเป็นอะไรอาชญากรรม
แต่ว่าต้องการ ไม่ให้มีการกระตุ้น
ให้การดื่มเชิญชวนหรือโฆษณาจนเกินมากเกินไป

แต่ว่าบางครั้งเราเผลอไผลเพราะอารมณ์
เฉพาะเด็กที่เพิ่งกำลังโต
บางทีมันถูกอารมณ์จูงใจไปง่าย

ในโลกของเราในประเทศเรา
เห็นภาพตรงกันสำหรับสองท่านช่วงท้าย
พอจะรู้เจตนารมณ์กฎหมายที่ชัดเจนขึ้น

ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรากลับมาทุ่มตรง